ส่วนสถานการณ์โควิดสิบเก้าในประเทศไทยค่ะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ
พยายามจะกดแล้วล่ะให้มันเป็นศูนย์มันเป็นศูนย์
แต่มันก็ยังมีเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยในแต่ละวัน
เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นสามรายนะคะ
รายเป็นเจ้าหน้าที่ในกรกตค่ะ
ตัวเลขเมื่อวานี้ทั้งสามรายถือว่าเป็นกลุ่มผู้ป่วย
ที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อ
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว
เพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้อาจจะน้อยหน่อยนะคะหนึ่งราย
แต่สถานการณ์โดยรวมดีค่ะ
เพราะอย่างแรกเลยไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
ผู้ป่วยสะสม สามพันสามสิบเอ็ด รายกลับบ้านได้แล้ว
เปรียบเทียบตัวเลขดูนะคะ สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยสิบแปดรายค่ะ
เสียชีวิตสะสมยังคงเป็นตัวเลขเดิมห้าสิบหกศพ
มีรายงานด้วยว่าผู้ป่วยสองในสามราย
ที่ประกาศการติดเชื้อไปเมื่อวานนี้ค่ะ

เป็นเจ้าหน้าที่สำนักสืบสวนและวินิจฉัยคดีของกกตนะคะ
โดยพบผู้ป่วยเพิ่มครั้งนี้มาจากการตรวจซ้ำ
วันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
ทำให้สำนักงานกรกตมีคำสั่งปิด
สำนักสืบสวนและวินิจฉัยคดี
ปิดยาวไปเลยค่ะจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
ส่วนใครที่เอ๊ะฉันเคยไปติดต่อสำนักงานกกตอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานอื่นนะคะครับ
เฝ้าระวังอาการตัวเองด้วย ครับ